การโควิด สิบเก้า ในไทยที่ระบาดระลอกใหม่กันหน่อยนะครับระลอกใหม่ครั้งนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นจุดหลักเนี่ยก็คือที่ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาคร นะฮะ
แต่ว่าที่จังหวัดระยองตอนนี้เมื่อวานท่านผู้ว่าก็แถลง ค่ะ
บอกอยู่ดีเนี่ยโอ้โหติดพลวดเดียวขึ้นมาเนี่ย ใช่
หลายสิบคนนะครับสอบไปสอบมาเค้นไปเค้นมาจากคนแรกมาคนที่สองแล้วติดต่อเนื่องอีกหลายสิบคนเนี่ย
ไปเล่นการพนันในบ่อนพนันมา ค่ะ
วันนี้คุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีว่าช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ร่วมกับนายชานะ เอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดระยองแถลงนะครับ
โดยนายสาธิตบอกว่าขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกกับตัวเลขผู้ติดเชื้อในจังหวัดระยองนะครับ
ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยคือเป็นการตรวจเชิงรุกนะฮะ
จากนี้ไปขอให้ฟังการแถลงข่าวโดยศูนย์โควิดระยองเป็นหลัก
จะแถลงทุกวันตอน สิบสาม นาฬิกา
ส่วนนายชานะผู้ราชการจังหวัดระยองนะครับ
บอกว่าตัวเลขที่แท้จริงของวันนี้คือเพิ่มขึ้นอีกสี่สิบเก้าราย
รวมกับเมื่อวานนี้เท่ากับตอนนี้จังหวัดระยอง
มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าสะสมแปดสิบห้ารายนะครับ
ซึ่งทั้งหมดเชื่อมโยงกับบ่อนการพนันในพื้นที่ของจังหวัดทั้งหมดนะฮะ

คาดว่าตัวเลขเนี่ยจะสูงขึ้นอีกผู้ว่าบอกนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ยังมีการตรวจเชิงลุก
ในอนาคตอาจจะต้องตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้นมาเพื่อรองรับผู้ป่วยที่จะเพิ่มมากขึ้น
แต่ย้ำว่าตอนนี้จังหวัดระยองมีการปิดสถานที่หลายสถานที่เป็นการชั่วคราวหรือจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น
ท่านเดินทางเข้าออกจังหวัดระยองได้ตามปกติไม่ต้องกักตัวอะไรทั้งสิ้น
ตอนนี้เนี่ยคาดว่าจะได้ชัดเจนมาก่อนสิบคนนะครับ
ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวต้องไล่เรียงกันต่อไป
โรงพยาบาลตอนนี้ที่รองรับเอาไว้คือโรงพยาบาลระยองโรงพยาบาลแกลง
และโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติมาพตะพุธ
จังหวัดระยองตอนนี้มีจุดจุดตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
ที่ตลาดนัดเนินอุไรจังหวัดระยองนะครับ
โมงเช้าถึงสี่โมงเย็นทุกวัน
จะให้ตรวจแจกเป็นบัตรคิววันละสามร้อยคนนะครับ
ท่านที่คิดว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือว่าต้องการตรวจเนี่ยท่านไปได้
แต่ต้องมีการสอบสวนโรคแล้วก็บอกไทม์ไลน์อย่างละเอียดก่อนนะครับ
ถ้าเกิดว่าพบการติดเชื้อเนี่ยจะได้รักษาได้อย่างทันท่วงทีนะฮะ
โมงนะคะพลตำรวจโทวีระจิระวีระผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง
ก็เดินทางไปประชุมด่วนที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดระยอง
ประชุมอยู่ประมาณสองชั่วโมง ออกจากห้องประชุมมาไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อมวลชน
แต่ว่าพลตำรวจรีประพัทธเดชเกรดพันธ์ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดระยอง

บอกว่าหลังจากรับนโยบายจากผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง
ยืนยันว่าจังหวัดระยองไม่มีบ่อนการพนันแน่นอนค่ะ

ครับไม่มีคืออันนี้มันไม่มีมาตั้งนานแล้วล่ะตอนนี้ไอ้ไอ้ที่มันอาจจะมีลักลอบ
แต่เราก็ ใช้กดดันอยู่แล้วผมก็เนี่ยยิ่งภูมิกับย้ายลงมาใหม่เนี่ยก็คือพยายามสแกนให้หมดนะครับ
ช่วยนำเรียนให้ทางส่วนกลางหรือประชาชนเนี่ย
เล่นกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ลักลอบ
ก็ในความหมายของท่านผู้การจังหวัดระยองก็
ประมาณว่าไอ้บ่อนใหญ่เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยมันไม่มีหรอก

แอบเล่นกันแล้วบอกว่าติดจากบ่อน

ก็ไปดูจุดบ่อนการพนัน
ที่บอกว่าเป็นจุดแพร่เชื้อโควิดสิบเก้า

อยู่ใกล้ใกล้กับบขศจังหวัดระยองแห่งที่หนึ่ง

สภ.เมืองระยองเนี่ยสักหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้น

มีประตูเข้าออกสองทาง

เป็นพื้นที่รับฝากรถยนต์

ภูมิกับการสพเมืองระยองพันธุ์ตำรวจเอก
พระรัชรุษ วัชระ
ธนโยธินนะครับก็มาตรวจสอบด้วย

พี่ตำรวจก็บอกเอาไปไปดูด้วยกันเลยนะฮะ
อาคารตรงเนี้ยนะครับ ตำรวจบอกว่า
ตอนนี้มาฉีดยาฆ่าเชื้ออะไรไปเรียบร้อยแล้ว

คือบ่อนการพนันแล้วคนติดเชื้อกันเยอะแยะไปหมด

หลอดไฟเอาไว้เยอะแยะ
มีเครื่องปรับอากาศอยู่สี่เครื่อง

ภูมิกับการสพเมืองระยองบอกว่า
ที่มีการโพสต์แล้วก็แชร์ข่าว

เป็นจุดลักลอบเล่นการพนัน

ของการแพร่เชื้อโควิดสิบเก้าในจังหวัดระยอง ไม่ใช่ความจริง
เพราะมาตรวจสอบแล้วเนี่ยอาคารหลังนี้เนี่ยมันคืออาคารเก็บสินค้า นะ
แล้วสถานที่ด้านในก็จะเห็นนี่เห็นไหม มันไม่ได้มีความผิดปกติอะไรเลย
ลักษณะเป็นบ่อน อุปกรณ์การเล่นการพนันโต๊ะการพนันอะไรก็ไม่มี
มันก็ไม่มีโต๊ะหรอกนะมันก็ไม่มีอุปกรณ์การเล่นพนันอะไรหรอก มันก็โล่งๆอะอย่าง

ซึ่งท่านบอกเขาเอาไว้เก็บสินค้าปกติเนี่ย
ทีนี้อ้าวแล้วทำไมผู้ป่วยเขาบอกเขาติดมาจากบ่อนในระยอง
เราก็ถามตำรวจนะตำรวจบอกว่า
คาดว่ากลุ่มพวกนี้ที่ว่าไปเล่นพนันมาจากบ่อนแล้วติดโควิดสิบเก้าในบ่อนเนี่ย
คือตั้งกลุ่มเล่นกันเอง แบบพวกบ่อนวิ่งอะ ไปเล่นตรงนู้นทีตรงนี้ทียืนยันว่าอาคารแห่งนี้
ไม่ได้ว่าโอ้โหตำรวจปล่อยประละเลยแล้วเปิดเป็นบ่อนไม่มีการมากวาดล้างจับกลุ่มไม่ใช่เลย
นี่อาคารตรงเนี้ยบขสระยองเนี่ย เนี่ยฮะ ภูมิกับการสภ.โอ้โห เมืองระยองบอกว่าโอ้ไม่ใช่หรอก
ก็ปักหมุดอะไรกันไปอย่างนั้นแหละคือไม่มีหรอกบ่อนเบิ่นพนันในจังหวัดระยองเนี่ย ค่ะ ชาวบ้านมาแอบลักลอบเล่นการพนันกัน เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับก็อาจจะมีส่วน

ทำให้ เป็นส่วนที่ทำให้เผยแพร่ระบาดเชื้อโควิดได้นะครับสามเดือนที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวานะครับรวมทั้งหมด เก้าสิบเป็นร้อยคดีครับผมครับเรามีการกวดขันตลอดของเราในพื้นที่ระยองไม่ไม่มีแน่นอนครับผมเรากวดขันจับกุมลักลอบการพนันตลอดเราไม่ปล่อยให้มีการเปิดบ่อนที่เป็นลักษณะแบบถาวรตามที่
สื่อมวลชนได้เข้าไปตรวจนะครับก็ไม่ไม่มีไม่มีสถานการณ์ไม่มีที่จะลักษณะที่จะลักษณะ
ที่เป็นบ่อนนะครับผม เป็นลักษณะครับผมเป็นห้องเก็บของธรรมดาครับผม
คุณจิรายุทธ์ก็เลยไปคุยกับผู้ที่เขาเป็นเจ้าของพื้นที่รับฝากรถแถวนั้นด้วยนะฮะ ค่ะ
เพราะว่าแถวนี้มีจุดรับฝากรถอยู่อะครับเขาบอกว่าเขาก็ไม่ค่อยเห็นใครมาที่อาคารหลังนี้นะ
คือถ้าเป็นบ่อนจริงเนี่ยคนมันต้องเข้าออกคึกคักนะเดี๋ยวฟังกันแล้วกันนะฮะ
เพราะผมรับรถอยู่ตรงนี้ก็ไม่เห็นคนมุ่งพ่าน เพราะส่วนใหญ่ก็มามีลูกค้ามาฝากรถปกติที่เขามาทำงานกันครับ
แล้วที่เขาบอกว่าไอ้จุดตรงเนี้ยเหมือนมีคนมาเล่นการพนันแล้วมีคนส่งข้าวส่งน้ำให้เคยเห็นไหมที่ผ่านมา
ไม่มีครับ ไม่มีครับมีแต่กลุ่มเนี่ยพวกคนมาฝากรถอย่างเดียวครับ
จะมีรถเข้าออกทุกวันอยู่แล้วแต่แต่ส่วนโซนนี้ไม่เกี่ยวกันครับไม่รู้ครับ

ไม่จริงครับ อันนี้ไม่จริงเลยครับ อย่างนี้ไม่มีแน่ครับ อ่านี่เรา ลงพื้นที่มาข้อมูลที่ได้คือแบบนี้นะครับ